ส่วนฟุตซอลไทยกำลังทำผลงานดีในฟุตซอลชิงแชมป์โลกนะครับ
ผลงานดีสุดของทีมที่เป็นตัวแทนของเอเชีย
ในรอบที่ผ่านมานะครับไปติดตามความยอดเยี่ยมของทีมไทยจากรายงานครับ
การแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลก สองพันสิบหก ที่ประเทศโคลอมเบีย

โดยในรอบแรกผลการแข่งขันถือว่าไม่พลิกล็อก
เพราะบรรดายอดทีมโต๊ะเล็กของโลก
ก็พาเลทเข้าสู่รอบนี้กันอย่างครบคัน
ไม่ว่าจะเป็นอดีตแชมป์โลก ห้า สมัยทีมชาติบราซิล
อดีตแชมป์โลกสองสมัยทีมชาติสเปน
หรือจะเป็นเจ้าภาพโคลอมเบีย รัสเซีย อิตาลี และทีมชาติไทย
โดยผลงานทีมชาติไทยถือว่าเป็นการเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้เป็นครั้งที่สอง
สร้างมาตรฐานใหม่ที่ดีกว่า สี่ ครั้งก่อนหน้านี้

ดีกว่าเพื่อนร่วมทวีปเอเชียทั้งอิหร่านและเวียดนาม
ที่เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายด้วยอันดับที่ สาม
ส่วนอุซเบกิสถานและทีมชาติออสเตรเลียตกรอบแรก
อีกทั้งทีมชาติไทยยังยิงได้ถึง สิบสี่ ประตู
ซึ่งถือว่าดีกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
และดีกว่าเพื่อนร่วมทวีปที่เข้าแข่งขันครั้งนี้ทุกทีม
เช่นเดียวกับนักฟุตซอลทีมชาติไทย
เขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในรอบแรกได้อย่างยอดเยี่ยม
โดยเฉพาะสุภวุฒิเถื่อนกลางที่ยิงไป สี่ ประตู
และเป็นคนไทยคนแรกที่ยิงแฮทริกได้ในฟุตซอลโลก
ซึ่งหากรวมตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ที่ยิงได้ทุกเกมในรอบแรก
ก็ทำให้เจ้าอามกลายเป็นนักเตะไทยที่ยิงมากที่สุดไปแล้ว เจ็ด ประตู
กลายเป็นนักเตะไทยคนที่สองที่ยิงได้ทุกเกมในรอบแรก

ที่เคยยิงได้ในฟุตซอลโลกปี สองพันสิบสอง ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ

นี่คือบันไดก้าวสำคัญของวงการฟุตซอลไทย
เพราะหากผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายได้
นี่จะเป็นบันทึกที่รอคอยของวงการฟุตซอลไทย

ครับ แล้วก็เกมนี้ก็คือเจอ

ก็อยากให้แฟนชาวไทยทุกคน
ส่งกำลังใจเพื่อพวกเราได้ครับ เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน